ท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ครบกำหนดวันที่พระครูบาบุญชุ่มท่านจะออกจากถ้ำนะฮะท่านไปบำเพ็ญเพียรในถ้ำสามปีสามเดือนสามวัน
ค่ะ นี่คือภาพของคลื่นมหาชน ผู้ที่เคารพศรัทธาพระครูบาบุญชุ่มนะฮะ ท่านเป็นเกจิสามแผ่นดิน ไทยเมียนมาแล้วก็สปปลาวทางภาคเหนือนะครับ
เจ้าวาดวัดพระธาตุดอนเรืองที่ ท่าขี้เหล็กของเมียนมานะครับท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันท่านอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีบวชมา สามสิบหก พรรษา ท่านเข้าไปบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำเมืองแก๊ส จังหวัดเมืองศาสตร์ของทางเมียนมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนปี หกสอง นะฮะ
ถ้านับตามวันเดือนปีเนี่ยท่านจะครบกำหนดบำเพ็ญเพียรสามปีสามเดือนสามวันในวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
นี่นะฮะ ถ้าจำกันได้ช่วงหมูป่าติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยพระครูบาบุญชุ่มท่านเคยไปที่ถ้ำแล้วไปนั่งสมาธิไปช่วยทีมหมูป่า
ค่ะ ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับไปท่านบอกอีกสองวันเดี๋ยวจะออกมาแล้วออกมาจริงๆนะครับไปช่วยกันได้ออกมาจริงๆนะฮะวันนี้มี
ประชาชนนะครับ เดินทางมาที่ถ้ำเมืองแก๊สนะฮะที่เมียนมานะครับ เพื่อมารอพระครูบาบุญชุ่มท่านออกจากถ้ำในวันพรุ่งนี้นะครับ
ช่วงเวลาที่จะเดินทางออกมาจากถ้ำเนี่ย หลายท่านบอกมารอเลยดีกว่า นะฮะแต่ตามกำหนดการเนี่ยพระครูบาบุญชุ่มจะออกจากถ้ำวันพรุ่งนี้นะฮะ
จะมีพระสงฆ์ยี่สิบสามรูปมีคณะศิษย์ชุดแรกไปรับท่านออกจากถ้ำตอนเจ็ดโมงเช้านะครับนี่นะฮะ จากนั้นศิษย์คณะต่างๆ
จากจำนวนที่กำหนดกันไว้เนี่ยจะไปรับมอบหมายหน้าที่กันต่อตามลำดับตามขั้นตอนต่างๆอย่างเช่นพิธีปลงผมด้วย
ท่านอยู่ในถ้ำท่านนั่งสมาธิ ท่านปิดวาจาเลยนะฮะก็ต้องมีการปลงผมนะครับมีการปลงหนวดนะครับมีการจัดรถ
ไปรับพระครูบาบุญชุ่มออกจากถ้ำไปยังสถานที่ปลงผมที่เกาะน้ำรู นี่นะฮะหลังจากปลงผมเสร็จจะนั่งรถหอคำไปฉันภัตตาหาร แล้วต่อไปยังหอเจดีย์เจ็ดชั้นเพื่อโปรดศรัทธามหาชนที่รอรับอยู่หน้าหอเจดีย์เจ็ดชั้น
ส่วนลูกศิษย์คนไทยที่จะข้ามไปทางเมียนมา อาจจะข้ามไปรอรับไม่ได้นะครับมีเรื่องของพรมแดนนะฮะ
ยังไม่มีการเปิดให้คนข้ามกันอย่างเป็นทางการ นะฮะก็รอติดตามผ่านทางช่องทางต่างๆตรงนั้นได้ อ่า ค่ะ อืม